โมงกว่าแล้วนะครับอะช่วงนี้พาคุณผู้ชมลงไปที่กระบี่กันหน่อยนะครับ
มีเหตุการณ์ที่หัวหน้าคนงานเนี่ยเขาเดินเข้าไปทวงเหล้าขาวกับลูกน้อง
ลูกน้องโมโหเอามีดแทงหัวหน้าคนงานตายเลยครับ
แต่ว่าตำรวจเองก็ไม่ได้ปักใจเชื่อนะครับเอาเหตุการณ์นี้ทางด้านของตำรวจโรงพัก
เมืองกระบี่นะฮะจับกลุ่มตัวนายเกรียงไกรนวศรีอายุสามสิบสี่ปี
เป็นคนงานขับรถตักดินในสายงานก่อสร้างนะครับหลังใช้มีดแทงเข้าที่บริเวณหน้าอกของนายจอมเมืองชอบวัยอายุห้าสิบเอ็ดปี
ซึ่งเป็นหัวหน้าคนงานจนเสียชีวิต นายเกรียงไกรเนี่ยบอกว่าหลังเลิกงานเนี่ยก็ออกไปหาปูอยู่ริมทะเล
ใกล้ใกล้กับจุดก่อสร้างก็ถือมีดติดตัวไปด้วยไปเจอผู้ตายซึ่งเป็นอ่
หัวหน้าคนงานอยู่ที่บริเวณหน้าห้องพักผู้ตายถามไหนเหล้าขาวที่ฝากเอาไว้อะ
อยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ตอบไปว่าเหล้าหมดไปแล้ว ก็เลยถูกหัวหน้าเนี่ยต่อว่าต่อขานบอกว่าเหล้าเหลือตั้งครึ่งขวด
ทำไมเอาไปดื่มจนหมดได้อย่างไรอะไรอย่างเงี้นะฮะจากนั้นผู้ตายก็ปรีเข้าไปจะทำร้ายตัวเขา
เขาก็เลยแบบหลับหูหลับตาเอามีดที่ที่พกมาแทงสวนออกไปโดยที่ไม่ได้มองว่าโดนหรือเปล่าเนี่ยนะครับแต่มีดนั้นกลับไปปักที่บริเวณหน้าอกของหัวหน้าจนล้มล้มลงแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
ตำรวจเนี่ยยังไม่ปักใจเชื่อคำให้การเพราะว่าพยานที่เห็นเหตุการณ์ซึ่งเป็นคนงานด้วยกันเนี่ยบอกว่าผู้ตายเนี่ยกับคนที่แทงเนี่ยไม่ค่อยถูกกัน
เนื่องจากว่าผู้ตายนั้นมักจะด่าทออยู่เสมอเรื่องของการทำงานน่าจะเป็นแรงจูงใจเพื่อแบบต้องการจะแก้แค้นหัวหน้าเนี่ยนะครับ
ก็เลยก่อเหตุขึ้นไปน่าจะไม่ใช่การป้องกันตัวนะครับ